ไม่ใช่ว่าที่ออกมาพูดวันนี้
เพราะว่าเป็นเมียทหารหรือว่าเมียในพล
มันไม่มาพูดในฐานะของคนเป็นแม่ของคน
เรียกร้องความเป็นธรรมให้ลูก
คุณแม่พูดอะไรไม่ได้จริงครับพี่ขวัญ
พูดอะไรไม่ได้อะเข้าใจคำว่าพูดอะไรไม่ได้ไหมคะ?
แม่เจมส์บอลผวาหลังบอลกฤษณะได้ประกันตัว
เปิดใจรอบสองในถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที